คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการไปโรงพยาบาลไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการรับบริการ
คือจริงโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่น่าเห็นใจนะครับ
คนที่อยู่คอยบริการคนที่เป็นไข้มาป่วยมาก็ทุกข์เหมือนกันนะ
เพราะต้องเจอคนซ้ำเจอแต่คนมีความทุกข์
ขณะที่เขาอุ้มลูกสาวครับ
เดินเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลรัฐแห่งนี้
อยู่ที่ธัญบุรีปฐุมธานีนี่เองครับ

ก็เป็นภาพที่เขาอุ้มลูกยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
แล้วก็ประหลอดวัดไข้นะครับ
ตัวเลขมันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส
ไข้สูงจะชักได้นะครับเนี่ยนะฮะ
เรื่องราวคร่าวมันเป็นแบบนี้ครับ
คุณพ่อเนี่ยอุ้มลูกสาวไปหาหมอตอนดึก
เพราะว่าลูกสาวไข้ขึ้นสูงสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกกับพ่อบอกว่าให้มาตอนเช้าตอนนี้ไม่มีหมอ
คุณพ่อก็อธิว่ามาตอนเช้าไม่ได้ผมต้องไปทำงาน
เจ้าหน้าที่ตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหมครับ

สุดท้ายคุณพ่ออุ้มลูกทั้งไข้สูงอย่างนั้นแหละครับ
กลับบ้านแล้วก็โพสต์เรื่องราวด้วยความโมโห

ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกันเป็นจำนวนมาก
บางคนบอกว่าเคยไปที่โรงพยาบาลนี้นะ
บริการแย่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
จริงถ้าเด็กมีไข้สูงมาหาหมออันดับแรก
คือพยาบาลต้องรีบพาไปเช็ดตัวก่อนเป็นอันดับแรกเลย

ขณะที่แม่หลายคนเป็นห่วงอาการของเด็ก
และแนะนำให้เช็ดตัวด้วยน้ำเย็นนะให้ไข้มันลด
เพราะว่าน้องตัวร้อนไข้สูงมาก
เดี๋ยวจะชักได้อย่างที่ผมบอกไป
รวมทั้งสอบถามอาการว่าตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อก็โพสต์อัปเดตบอกว่า
พาน้องไปโรงพยาบาลใหม่อีกรอบ
แต่เป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติขณะนี้
น้องปลอดภัยดีแล้วนะครับ

คือเวลาเราไปเห็นพยาบาลเช็ดตัวให้ลูกเราเนี่ย

รูดแรงรูดรูดรูดแบบนี้แบบนี้นะครับ
คือถามว่าถ้าเราอยู่บ้าน

เพราะว่าพ่อกับแม่บางทีก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับคุณหมอฮะ